ท่านประธานที่เคารพ กระผม นายชลน่านศรีแก้ว
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดน่าน พรรคเพื่อไทย
กระผมได้รับมอบหมายจากพรรคเพื่อไทยให้เป็นผู้อภิปราย

ซึ่งได้ ทุ่มเททำงานอย่างหนักในการจัดทำเอกสารวิเคราะห์แยกแยะ
งบประมาณรายจ่ายประจำปีนี้ให้กับพวกเรานะครับต้องขอชื่นชม
สำนักที่สองครับเป็นสำนักวิชาการของสภาผู้แทนราษฎรเรา นะครับ
เอกสารครบถ้วนวิเคราะห์แนวทางการพิจารณา ร่างพระราชบัญญัติ
ตามกรอบการพินาของพวกเราต้องกลับขอบคุณท่านประธานผ่านไปยัง
สำนักทั้งสองครับให้กำลังใจพวกเราที่ทำงานนะครับ
ท่านประธานครับ จากการอ่านอ่านอ่านและอ่านแถลง คำประกอบ
งบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายยกรัฐมนตรีในฐานะ หัวหน้ารัฐบาลในนามของคณะรัฐมนตรี
ผมฟังคำอ่านคำแถลงของท่านนายกรัฐมนตรีแล้วผมขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานครับ
วาระนี้เป็นวาระรับหลักการ
จากหลักการและเหตุผลที่นายกรัฐมนตรีแถลงประกอบกับ รายละเอียดประกอบ
ในการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ผมต้องขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพครับ ผมจะใช้หลักการเป็นหลัก
ในการที่จะกลับเรียนท่านประธานผ่านไปยังคณะรำตรี
เพื่อจะบอกกับคณะรัฐมนตรีว่า ผมไม่รับหลักการร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้
หลักการมีไม่มากครับท่านประธานครับ โดยสรุปเป็นการจัดทำงบประมาณ
ตั้งงบประมาณไม่เกินสามล้านหนึ่งแสนล้านบาทก็คือ สามจุดหนึ่ง ล้านล้าน
ใน สามจุดหนึ่ง ล้านล้าน มีประเภทรายจ่ายอยู่ สาม ประเภทหลักๆครับ
หนึ่งเป็นหน่วยรับงบประมาณ สองเป็นการชดใช้เงินคงคลัง
และสามเป็นการชดใช้เงินทุนสำรองจ่ายซึ่งปรากฏเป็นครั้งแรกในเอกสารงบประมาณ
เม็ดเงินทั้งสามก้อนนี้รวมเป็น สามจุดหนึ่ง ล้านล้าน แต่เหตุผลบอกว่าจะทำให้หน่วยรับงาน
ได้มีวงเงินงบประมาณไปใช้เป็นหลักเพราะฉะนั้น สองจุดสี่ เอ่
สองหมื่นสี่พัน ล้านเศษกับ ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านเศษที่จัดให้เป็นเงินคงคลัง
แล้วก็เงินทุนสำรองจ่าย มันเป็นสิ่งที่ เราจำเป็นนะครับ
ที่ต้องพิจารณา แต่ไม่ใช่เป็นหน่วยรับงบประมาณ
ท่านประธานครับ ผมกลับเรียนท่านประธานว่า
ผมจะใช้หลักการเป็นหลักในการบอกกับท่านประธานว่าผมไม่เห็นด้วย
หรือไม่รับหลักการแห่งร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ เพราะอะไรครับ
ท่านประธานอาจจะบอกว่าทุกปีเรามาอภิปรายอย่างนี้
ปีนี้ฝ่ายค้านมาในแนวเดียวกันทั้งหมดคือประกาศชัดตั้งแต่แรกว่า
ไม่รับหลักการ ฝ่ายค้านทุกคนเนี่ยนะครับ รวมทั้งเพื่อนสมาชิกฝ่ายรัฐบาลด้วย แม้จะกระ
กระเมียนบอกไม่รับหลักการแต่ก็บอกว่าถอนไม่ทำใหม่
หรือถ้าไม่ถอนก็เปลี่ยนตัวผู้ทำได้ไหม นั่นคือสัญญาณครับ
สัญญาณที่ผมเองต้องกราบเรียนท่านประธานว่าปีนี้เราต้องบอกอย่างนี้เพราะว่า
เราไม่ไว้วางใจให้คนจัดทำงบประมาณหมายถึงผู้บริหารนะครับ
ไม่ถึงฝ่ายปฏิบัติ บริหารฝ่ายนโยบายเนี่ย
ทำหน้าที่ในบริหารงบประมาณต่อไป ผมไม่ไว้ใจครับ สิ่งที่เราต้องการจะบอกกับท่านประธาน
ผลสำลิดที่เราคาดหวังก็คือทำอย่างไรให้พลเอกประยุทธ์จันโอชาออกไป
จะด้วยการลาออกหรือยุบสภาได้ทั้งนั้นครับแล้วแต่ท่านจะพิจารณาเพราะฉะนั้น
เราเราเลยมีความชัดเจนว่า ต้องบอกว่าเราไม่รบรับหลักการ
เพื่อใช้กลไกทางนิติบัญญัติ บอกกับฝ่ายบริหารว่าไม่ไว้วางใจ
ท่านจะได้เกิดจิตสำนึกมาพิจารณาว่าเมื่อฝ่ายนิติบัญญัติไม่ไว้วางใจ
ท่านจะคิดอย่างไรนั่นคือเหตุผลหลักเลยนะครับท่านประธานครับ
ท่านประธานที่เคารพครับในสองวันที่ผ่านมา
ผมฟังสมาชิก ทั้งซีกฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลได้อภิปรายพิจารณา
ในวาระรับหลักการ มีเหตุมีผลมีถ้อยคำที่
บันทึกไว้ในสภาแห่งนี้ หลายถ้อยคำที่ผมขออนุญาตนำมากราบเรียนท่านประธานครับ
เพื่อจะใช้เป็นเหตุเป็นผลกราบเรียนท่านประธานต่อไปว่า
ทำไมเพราะอะไร ถ้อยคำที่เราไม่เคยได้ยิน
ในการพิจารณาร่างพระราชงบประมาณประจำปีที่ออกจากปากสมาชิกนะครับ
โดยเฉพาะซีกฝ่ายรัฐบาล รัฐบาลใจดำ
ใจดำ จัดงบประมาณไม่เห็นหัวประชาชน
ไม่แคร์ผู้ปฏิบัติ ไร้จิตสำนึก
ท่านประธานครับ คำเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราได้ยินกันมาสองวัน
จากการที่ผมประมวลผมก็เลยกลับเรียนมาฐานว่า
ผมมีเหตุผลหลักหลักอยู่สองเรื่องครับ ที่จะบอกว่า
ไม่รับหลักการเพื่อเป็นมาตรฐานบอกกับผู้บริหารว่า
เราไม่ไว้วางใจ เหตุผลในหลักการสองเรื่องนั่นเองครับ
เพราะฉะนั้นผมจะไม่รบกวนท่านประธานในการที่จะแสดงตัวเลข
หลักฐานรายละเอียดต่างๆเพราะเพื่อนสมาชิกทำไปแล้ว
ในการเจาะลึกไป หลักการใหญ่ๆสองเรื่องที่ผมไม่รับหลักการ
และไม่ไว้วางใจให้ หัวหน้าผู้บริหาร รัฐบาลชุดนี้ทำหน้าที่ต่อไป
เรื่องที่หนึ่งครับ เป็นเรื่องเฉพาะเกี่ยวกับการจัดทำงบประมาณก็คือสาระ
ในรายละเอียดในร่างพระราชฉบับนี้ทั้งหมด มีอยู่
เก้าหมวดครับท่านประธานครับ สี่สิบสองมาตรา สาระที่เขียนมา
เพราะว่าเขาสนใจมากครับว่าวิธีการจัดงานมันเปลี่ยนไป
มีงบกลางนะครับเป็นหมวดหนึ่ง
มีหน่วยรับงบประมาณซึ่งรับเยอะที่สุดก็คือ หนึ่งล้านสามหมื่นสองพันล้านเศษนะครับ
มีงบบูรณาการซึ่งเกิดขึ้นมาใหม่เป็นปีที่สามนะครับ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หกสิบสี่ ปีนี้เป็นปีที่สาม
มีงบบุคลากรมีงบทุนหมุนเวียนมีงบชำระหนี้ภาครัฐ
แล้วก็ชดใช้เงินของกลางสุดท้ายครับ
หมวดที่เติมเข้ามาก็คือชดใช้เงินทุนสำรอง
ที่ท่านเอามาตราสี่สิบห้าของวิธีการงบประมาณไปจ่าย
ในเมื่อปี สี่สิบสาม เลยมาใช้ในปีนี้
แต่สิ่งที่ท่านมันหายไปนะครับ
ต่อไปอยู่ในรายละเอียดจะนำเรียนครับ
ท่านประธานครับจาก ประมวลเหตุผลทั้งหมดเนี่ย
นั่นคือเหตุผลหลักที่ผมจะบอกว่าไม่รับเป็นการจัดทำงบประมาณ
เหตุผลที่สองครับ เป็นเหตุผลเกี่ยวกับผู้ใช้งบประมาณ

ผมจะใช้เหตุผลหลักสองเหตุผลกลับเรียนท่านประธาน
ในปีที่ผ่านมาในวาระรับหลักการครับ
เราจะอภิปรายทักท้วงตำหนิติติง
เพื่อไปปรับแก้ไปแก้ไข อย่างน้อยในชั้นกรรมาธิการ
เวลาลงมติมาเราก็มักจะออกงดออกเสียงให้เสียงข้างมาก
เขาทำหน้าที่ให้งบประมาณผ่านไป
ไม่ได้ลงมติไม่รับหลักการแต่ปีนี้ต้องไม่รับหลักการครับ
ต้องกลับเรียนเหตุผลไปยังผ่านท่านประธานไปยังท่านผู้ฟังที่เคารพด้วย
ในฐานะเจ้าของภาษีของพี่น้องประชาชน
เรารับหลักการไม่ได้จริงครับ

คือผู้บริหารประเทศเนี่ยที่เป็นคณะมนตรีเนี่ย
เดิมเหตุผลสองเหตุผลนี้ชั่งน้ำหนัก ร้อยละห้าสิบครับเท่ากันครับ
แต่ขณะนี้ปีนี้นะครับ
เราให้เหตุผลน้ำหนักทางด้านผู้ใช้งบประมาณเนี่ย
คือตัวท่านนายกรัฐมนตรีและคณะมตรี

ด้านตัวเม็ดเงิน

ในการจัดทำงบประมาณแค่ร้อยละสามสิบ

เราจำเป็นจริงๆที่จะบอกว่าไม่รับนะ

ผมกลับมาในรายละเอียดครับท่านประธานครับ
การไม่รับงบประมาณ
ด้วยเหตุผลของการจัดทำงบประมาณ
หลายท่านอาจจะโทษสำนักงบประมาณ
โทษสภาพัฒน์หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

สิ่งที่เราเห็นก็เหมือนที่เพื่อนสมาชิกพูดไปครับ
งบประมาณปีนี้
เป็นงบประมาณที่ไร้
ทิศทางผิดทิศผิดทางผิดที่ผิดเวลา
ไม่สอดรับไม่ตอบโจทย์ปัญหา
ขณะนี้ประเทศกำลังทำสงคราม

สมาชิกหลายท่านพูดไปว่ามันเป็นสงครามโรค
สอรอเรือคอควายนะครับท่านประธานครับ

แต่ พลเอกประยุทธ์จันโอชาหัวหน้ารัฐบาลชุดนี้
กลับให้ทำงบประมาณเหมือนกับ เวลาปกติ
ไม่สนใจใดดีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่มีคำตอบว่าจะไปต่อสู้กับสงครามโรค

ที่ส่งผลกระทบไปทุกอย่างได้อย่างไร
นั่นคือความไม่สอดคล้องความไม่เหมาะสมของการจัดงบประมาณ

การจัดงบประมาณเนี่ยที่ผมบอก
ผิดที่ผิดทิศทางผิดเวลา

เป็นงบประมาณปีหกห้าฉบับห้าผิด

สมาชิกหลายท่าน นำเรียนสภาแห่งนี้ไป

เช่น พรบว่าด้วยวินัยการเงินการคลังเรื่องกรอบหนี้สาธารณะ
หลายท่านพยายามนำตัวเลขมา

หนี้สาธารณะคิดณเวลาใดเวลาหนึ่งนี่ไม่มีการก่อหนี้แล้ว
ท่านเอาห้าแสนล้านจากเงินกู้
เพื่อฟื้นฟูเยียวยาโควิด

มาบวกกับเจ็ดแสนล้านกู้ขาดดุล

พูดอย่างนั้นก็อาจจะถูกในมุมท่าน
แต่ณเมื่อวันที่สามสิบกันยาปีหกห้า

มันจะเป็นเหมือนท่านเพื่อนสมาชิกได้นำเสนอท่านไป

ยังไงท่านก็กู้ ห้าแสนล้าน

มันทยอยกู้ไปนะค่อยนับ
ท่านตอบอย่างนั้นเป็นการตอบเลี่ยงครับ
จริงอยู่ครับขณะนี้หลายคนบอกมัน
ถ้าพูดอย่างนี้มันเป็นแค่โมคียะ

ท่านประธานครับท่านวางกรอบมาขอให้สภาอนุมัติ

ก็เหมือนสภาอนุมัติกรอบที่ผิดกฎหมาย

ไม่ให้สภาอนุมัติครับมันเป็นกรอบ

คือเรื่องของวินัยการเงินการคลัง
เกี่ยวกับเม็ดเงินงบประมาณที่
มาตรา ยี่สิบ วงเล็บหนึ่งระบุไว้ชัดเจนครับ
งบลงทุนรายจ่ายลงทุนต้องไม่น้อยกว่า
เงินกู้ชดเชยการขาดดุล
ท่านทำออกมาเป๊ะเจ็ดแสนล้าน
แต่ไปตั้งงบลงทุนรายจ่ายลงทุน
แค่ หกแสนสองหมื่นสี่พัน ล้านเศษท่านท่านครับ

ตามวรรคท้ายของมาตรายี่สิบเนี่ยนะครับท่านนะครับ
ให้แถลงเหตุผลพร้อมกับมาตรการที่จะแก้ไข
ท่านบอกว่าจะเอาเม็ดเงินทุกแหล่งมานับรวมเป็นเม็ดเงินลงทุน
เงินกู้ เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจที่ท่านบอกตามมาตรายี่สิบสองหนี้สาธารณะ
เอามาเป็นเม็ดเงินลงทุนด้วยท่านประธานครับ
อย่างนี้ก็ได้อะครับ ใช้คำท่านจิริยุ
เพราะฉะนั้น พรบวินัยการเงินจะวางกรอบไว้ทำไม

เมื่อท่านบอกจะเอาแหล่งทุนทุกอย่างมานับเป็นเงินลงทุน
ท่านประธานครับนี่คือตัวอย่างของการทำผิดกฎหมาย
ท่านประธานที่กรบครับ ผิดจำนวน
ทำไมตั้งแค่หนึ่งจุดสามจุดหนึ่ง ล้านล้าน
ใจท่านน่ะ อยากจะตั้ง สามจุดห้า ล้านล้านด้วยซ้ำไป
เพาะปีหกสี่ตั้ง สามจุดสาม ล้าน
เพิ่มจากปีหกสาม สองแสนล้าน
แต่ปีหกห้าท่านกลับต้องตั้ง ต่ำกว่าปีหกสาม สองแสนล้าน
ไม่ใช่ประหยัดครับ ไม่ใช่ลดรายจ่ายครับ
แต่เป็นเพราะท่านมีความสามารถที่จัดเก็บหาเงินไม่ได้
ท่านจัดเก็บได้แค่ สองจุดสี่ ล้านล้าน
เพราะฉะนั้นเม็ดเงินที่ทำได้สูงสุดนะครับ
หมวดรายจ่ายตามรายการที่ขอมา
ประมาณการแล้วบวกกับเงินกู้ขาดดุลแล้วได้แค่ สามจุดหนึ่ง ล้านล้าน
นี่ไงสะท้อนถึงความสามารถของท่านในการบริหารงบประมาณ
ท่านประธานครับ อีกเรื่องหนึ่ง ที่ผมจำเป็นต้องบอกในการจัดทำงบประมาณ
ผมว่าท่านทำไม่ได้ด้วยแม้สภาผ่านให้ไปท่านก็ทำไม่ได้
ทำได้ก็มีปัญหา ท่านก็มาตามแก้ตอนหลัง
เพราะท่านจัดเก็บไม่ได้ตามเป้าหมายที่วางไว้
ท่านจะเก็บเก็บได้ สองจุดสี่ ล้าน แต่ขณะนี้ท่านประธานครับ
ตัวเลขชัดสมาชิกเปรียบเทียบให้เห็นท่าน
จัดเก็บไม่ได้ ปีหกสี่ที่ผ่านมา
ครึ่งปีได้แค่ หนึ่งจุดสองสอง แสนล้านเท่านั้นเองครับ
จะถึงสองแสนล้านหรือเปล่าก็ไม่รู้
ยิ่งเจอภาวะโควิดอย่างนี้ผลกระทบอย่างนี้เนี่ย
ภาคการผลิตไปหมดครับโรงงานปิดโรงงานปิด
ร้านอาหารปิด แคมป์คนงานปิด
ภาคผลิตเศรษฐกิจพื้นฐานพังหมดท่านจะเอาเงินมาจากไหน
อันนี้คือตัวอย่างครับที่การจัดทำงบประมาณไม่สามารถจัดทำได้
เพราะฉะนั้นมันเป็นเหตุผลที่ไม่ผ่าน

เมื่อสักครู่ผมบอกว่างบประมาณปีหกห้าฉบับห้าผิดผิดที่พรรคเพื่อไทยบอกชัดเจ
ผิดที่คนใช้ครับที่ผมบอกเป็นเหตุผลร้อยละเจ็ดสิบเนี่ย ผิดที่คนใช้ผมกราบเรียนท่านประธานว่า

มันผิดยังไง ผิดเพราะคนใช้หรือคนบริหารเนี่ย
บริหารผิดพลาดบกพร่องล้มเหลว ในการนำงบประมาณไปใช้
เพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนและประเทศชาติ ตัวอย่างเยอะแยะไปหมดท่านประธานครับ
เพื่อนสมาชิกยกไปเยอะเจาะลึกเป็นรายกระทรวงให้เห็นเลย
แต่ผมจะขอเอายกเอาเรื่องที่อยู่ในหัวจิตหัวใจของพี่น้องประชาชนสองเรื่องนั่นครับ
สองเรื่องมากราบเรียนท่านประธาน ถ้าไม่พูดเรื่องนี้เนี่ย
พี่น้องประชาชน บอกว่า ไม่ได้ฟังคุณหมอพูดเรื่องนี้เนี่ย
เขาอาจจะไปก่อน เพราะโรคนี้เนี่ยมันกระทบกับเขามากคือการระบาดโควิด
ผมจะไม่พูดถึงผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจ และอีกโรคหนึ่งนะครับ
ที่ผมจะขอยกตัวอย่างคือ โรคระบาดสัตว์ครับ lumpy skin ครับท่านประธานครับ
เมื่อสักครู่เพื่อนสมาชิกยกขึ้นมาให้เห็นแล้ว ท่านประธานครับ
แค่สองโรคระบาดเนี่ย ประยุทธ์ขยาดครับ
ขออภัยพลเอกประยุทธ์จันโอชา ทำอะไรไม่เป็นแก้ปัญหาไม่ได้
กำลังจะพาประเทศชาติพี่น้องประชาชนลงเหว ผลงานการบริหารโควิดของคุณ
ของท่านพลเอกประยุทธ์ ตั้งสบคขึ้นมา
ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินล้มเหลวสิ้นเชิงครับ
ขณะนี้ เดือนนี้บวกกับเดือนเมษายอดผู้ติดเชื้อพุ่งเป็นแสนแสนห้า
ทำไมอยู่ที่กรุงเทพและปริมณฑลผมอาจจะตอบท่านประธานบอกว่า
เป็นผอสบคระดับจังหวัด มาเป็นประธานคณะกรรมการโรคติดต่อ
จังหวัดซึ่งตามกฎหมายแล้วเป็นผู้ว่า ระบาดหนักครับท่าน
ประธาน ระบาดจนถึงก้นครัวเรือน โรงงาน แคมป์คนงานก่อ
สร้างอาคารรัฐสภาเราก็มีข่าวไป โชคดีที่คนงานไม่ได้
อยู่ระแวกนี้นะครับ มันเจาะลึกระบาดลึกไปถึงฐานรากของ
แรงงานที่สร้างงานสร้างรายได้ให้กับประเทศท่านประธานอันนี้
คือผลงาน ผลงานที่ล้มเหลวของพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ในการควบคุมโควิด ผมไม่พูดว่าท่านทำยังไงแต่มัน
เป็นอย่างนี้แสดงว่าล้มเหลวแคมป์คนงานมีติดสายพันธ
อินเดีย ไปโผล่ที่อุดรธานีสี่เคสสี่ราย มันเป็นไป
ได้ไงท่านประธานครับ ไหนท่านบอกว่า buffer seal ปิดกั้นห้ามเข้าห้าม
อกไปโผล่ได้ยังไง นี่ไร้ประสิทธิภาพ ไร้ประสิทธิภาพ
มีคนติดเชื้อมีคนป่วย นอนตายอยู่ที่บ้าน มันเกิดขึ้นใน
ประเทศไทยเกิดขึ้นประเทศนี้ได้อย่างไร ประเทศนี้ได้ชื่อ
ว่าเป็นประเทศที่มีระบบสุขภาพดีที่สุดในโลกเป็น
ดับหกท่านประธานครับ แต่พังเพราะพลเอกประยุทธ์
โอชา พังเพราะการดูแลโควิดของสบคที่มีพลเอกประ
ครับ สิ่งที่น่าห่วงมาก มีทุกสายพันธุ์ที่จะเข้ามาในประเทศไทย
เฉพาะสายพันธุ์อินเดีย ท่านประธานครับผมต้องพูดบันทึกไว้ในสภา
เพราะที่อินเดียเนี่ย นอกจากจะมีโควิดผลจากการมีโควิด
ทำให้เกิดโรคราดำครับนั่นครับ mucormycosis ต้องขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษ
โรคดาดำกินโพรงจมูกนะครับขึ้นสมองลงปอด ตาย
กำลังจะเข้ามาเมืองไทย ต้องเตือนทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องครับ
อย่าได้วิ่งตามปัญหาต้องหาทางป้องกันแก้ไข
ทำอย่างไรมันไม่เกิดขึ้น เพราะวิธีการแก้ปัญหาของสบคขณะนี้
คือวิ่งตามปัญหาเกิดปัญหาและแก้เกิดปัญหาและแก้
การตรวจค้น ที่ไม่พอเพียง การเข้าไปดูแลรักษา
การสร้างโรงพยาบาลสนาม ท่านประธานครับ ผมเอง สงสารระบบสาธารณสุขไทยมาก
ที่จะถูกทำลายให้ย่อยยับโดยพลเอกประยุทธ์ ความสามารถศักยภาพในการรับผู้ป่วย
จะไม่ไหวนะครับท่านประธานครับ เตียงในห้องฉุกเฉินหรือไอ
ผู้ป่วยหนักขณะนี้เป็นประมาณหนึ่งในสี่
ที่ใส่ท่อหายใจเนี่ยอัตราตายเพิ่มขึ้นเรื่อยนะครับท่าน
อย่างนี้แหละครับคือความล้มเหลวของการบริหารโควิด
ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

ท่านปล่อยให้คนตายได้อย่างไรโดยเฉพาะกอทม.
ผมกลับเรียนท่านประธานด้วยความเคารพครับงบประมาณที่จัด
แทนที่จะใส่ใจนำไปพัฒนาระบบสาธารณสุขของกอทม.
ผมกลับเรียนท่านประธานด้วยความเคารพครับในฐานะที่ผมเป็นแพทย์
กทมแอนแอที่สุดครับ ประธานชมรมแพทย์ชนบทก็พูดในเรื่องนี้
ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อท่าน อ่อนแอที่สุดในการป้องกันโรค
การส่งเสริมสุขภาพคุณอาจจะมีโรงพยาบาล ขนาดใหญ่
ขนาดระดับสาม แต่สิ่งที่แย่ที่สุด คือการป้องกันโรคครับท่านประธาน
สู้น่านบ้านผมก็ไม่ได้สู้จังหวัดต่างๆที่อยู่นอกจะไม่ได้
เรามีอสมครับเข้มแข็งมากมีคนป่วยอยู่ในบ้าน
รับรองไม่มีนอนตายที่บ้านครับ แต่ที่กรุงเทพมีครับ
ภาพที่เพื่อนสมาชิกเอามา เสนอให้ท่านประธานได้รับส่ง
เห็นชัดอาม่า เกมเมอร์ชื่อดังตายที่คอนโด
เรื่องพวกนี้มันเกิดขึ้นในเมืองไทย ล้มเหลวไหมครับท่านประธานครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านต้องไปปรับไปแก้
เสริมศักยภาพอสมหรืออสส.
อาสาสมัครสาธารณสุขของกทม.
มีครับ แต่เขาบอกว่าเขาไม่มีโอกาสได้ทำงาน
ไม่มีการสนับสนุนเอาง่ายท่านประธานครับ
ผมได้รับแจ้งจากคณะกรรมการที่เขามีส่วนร่วมในการพิจารณา
งบประมาณด้านส่งเสริมสุขภาพที่จัดให้จังหวัดนะครับจัดให้กทม.
ขณะนี้มีเงิน หนึ่งพันห้าร้อย ล้านท่านประธานครับ
ใช้ไม่ได้ ต้องรอผู้ว่าอนุมัติ
เป็นงบส่งเสริมสุขภาพ มันมีประโยชน์
ถ้าเอาไปส่งเสริมสุขภาพพี่น้องประชาชนคนกรุงเทพ
ให้มีสุขภาพดีร่างกายแข็งแรงป้องกันโควิดได้ครับ
สู้กับโควิดได้แต่ไม่ทำท่านประธาน
ปีหน้าสปสชใหญ่เขามองแล้วนะ
ถ้าคุณยังไม่ใช้งบประมาณก้อนนี้เขาจะไม่จัดให้
อันนี้เป็นตัวอย่างครับ ต้องไปแก้ตรงนี้ท่านประธาน
ท่านประธานที่เคารพครับนี่คือความสามารถในการบริหารงบประมาณเป็นตัวอย่าง
แต่ความสามารถในการบริหารงบประมาณที่ทุกคนต้องเจ็บช้ำน้ำใจ
ทุกคนรอความหวัง ทุกคนรอวัคซีน
สมาชิกบางท่านผมขออนุญาตยกคำพูดท่านมาเลย
รอวัคซีนกลับได้ฟอร์มาลีน บันทึกอยู่ในสภาแห่งนี้ครับ
ประเทศไทยเป็นอย่างนี้เลยท่านประธานครับ บริหารวัคซีนผิดพลาดบกพร่อง
ผิดพลาดตอนไหนครับท่านตั้งแต่แผนบริหารวัคซีน
เราบอกว่าท่านจัดหาวัคซีนล่าช้าท่านก็ยืนยันว่าเป็นไปตามแผน
เป็นไปตามแผนสิ้นปีผมจะฉีดครบห้าสิบล้าน
ท่านประธานครับนั่นคือแผนที่ท่านวางไว้
ขณะที่ยังไม่มีการระบาดระลอกที่สาม
และการระบาดระลอกที่สามท่านประธานครับ

ของการแพร่เชื้ออย่างรวดเร็วหรืออัตราการแพร่เชื้อเนี่ย

จากสถิติที่เขาวัดออกมาหนึ่งต่อ
จุดสองห้า หมายความว่าหนึ่งคนแพร่เชื้อได้ สองถึงสาม คนตลอด

วันที่ สิบสาม เมษาสูงสุด สูงสุดในโลก

ภูมิใจเนี่ยหลังจากเมษาพฤษภามาเข้าแสนห้า
ตายเป็นพันพันกว่า

นี่คือความหย่อนยานความล้มเหลว
ทั้งที่รู้ว่าถ้าคุณบริหารดี

คุณจะมีวัคซีนมาฉีด
ก่อนที่จะมีการระบาดระลอกสามเมื่อเมษายน

ผมจะไม่ลงลึกในรายละเอียดว่าการระบาดแต่ละครั้งเป็นอย่างไร

แต่สรุปว่าการระบาดแต่ละครั้งเกิดจากข้อผิดพลาดบกพร่อง

ทั้งหมดที่ผิดพลาดบกพร่อง
จากความไร้ประสิทธิภาพไร้ความสามารถ

ฉบับจัดการหาวัคซีนได้
ฉีดให้กับพี่น้องประชาชนตั้งแต่กุมภามีนามา
สิ่งที่เราเห็นวันนี้จะไม่เกิดครับ

วางหาวัคซีนแค่ตัวเดียวมั่นใจว่าจะได้
พอมาเกิดระบาดระลอกสามมาแล้ว
ตาลีตะเหลือกหันลีหันขวาง
มีอะไรไปคว้ามาหมดไม่ได้ครับ

เพราะเขาเมตตา มาเป็นวัคซีนชดเชยสำรอง
ทั้งที่ยังไม่ได้รับการรับรองจากองค์การในโลก
ทั้งที่บอกว่ามีประสิทธิภาพ efficacy เนี่ยต่ำสุด
ทั้งที่ความปลอดภัยในผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเนี่ย

ในการจะบอกว่า ปลอดภัยหรือไม่
ผมท่านประธานครับไปฉีดเข็มแรก ผมอายุห้าสิบเก้าครับ
แต่อีกยี่สิบวันผมจะอายุหกสิบก็เขาก็ฉีดซีโนแมคให้ผม
แล้วผมยังงงว่าถ้าผมอายุหกสิบ ผมจะต้องไปฉีดเข็มที่สองไหมเนี่ย
นี่ท่านประธานครับวิธีการจัดการเรื่องวัคซีน
วางแผนมีปัญหาการจัดหามีปัญหามาก
ข้อมูลวัคซีนเป็นข้อมูลดำมืด จะได้เมื่อไหร่ทำไมไม่ได้
ไม่มีใครรู้แม้แต่แพทย์ผู้ปฏิบัติงานมึนกันไปหมด
และที่สำคัญครับท่านประธานครับวางแผนการจัดหาวัคซีน
แบบดูถูกศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ไม่เคารพรัฐมนูล
เอาวัคซีนที่ตัวเองเลือกบอกว่าเป็นวัคซีนหลักนะ
แต่วัคซีนที่ประชาชนต้องการเลือกเป็นวัคซีนทางเลือกนะ
ผมกลับเรียนท่านประธานด้วยความเคารพครับ รัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเจ็ด วรรคสาม
ไม่สำเนียกไม่สำนึกเลย ว่าเขามีสิทธิ์ที่จะได้รับการป้องกัน
ขจัดโรคติดต่ออันตรายโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย
คุณก็เลี่ยงโดยใช้ว่าทางเลือกเพราะคุณต้องไปจ่ายเงิน
ถ้าเป็นวัคซีนหลักคุณไม่ต้องจ่ายเงิน
ผมเรียกร้องพี่น้องประชาชนใจมาก
รัฐต้องประกาศวัคซีนที่ผ่านการรับรองจากองค์การอนามัยโลกทุกตัวที่มีดี
มีคุณภาพสูง มีความปลอดภัยสูง
เป็นวัคซีนหลักของชาติครับ ทุกคนจะได้มีโอกาสเข้าถึงฟรี
ไม่ได้ห้ามครับภาคเอกชนจะจัดหาภาครัฐส่วนอื่นจะจัดหา
เช่นราชวิรัยจุฬาพร เปิดศักราช
ผมขออนุญาตใช้คำแบบชาวบ้านครับ ตบหน้ารัฐบาล
ที่ห่วงห้ามหวงแหนไม่ให้ใครสั่งเนี่ย เปิดโอกาสให้สั่งได้
ถ้าเขาสั่งได้นำมาบริการได้รัฐบาลต้องเป็นผู้อุดหนุนค่าวัคซีนครับ
เพื่อให้ประชาชนได้บริการฟรี ท้องถิ่นที่มีโอกาสหามาครับ
แต่ผมไม่ส่งเสริมให้ท้องถิ่นเอาเงินท้องถิ่นมาใช้
ในภาวะเยี่ยงนี้แม้จะเป็นเงินสะสม
เอาไปใช้ในการที่จะแก้ไขปัญหาฟื้นฟูเยียวยาพี่น้องประชาชนให้ฟื้นจากภาวะ
ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดดีกว่า รัฐต้องจัดให้ครับท่านประธาน
ท่านประธานที่เคารพ สิ่งที่มีปัญหาเยอะที่สุด คือเรื่องข้อมูลข่าวสาร
ผมได้นำเรียนท่านประธานไปแล้วมีความสับสนมาก
เช้าพูดอีกอย่างเย็นว่าอีกอย่างมีการยกตัวอย่างในสภาไปแล้วครับ
ผู้ประกอบการธุรกิจสามสิบห้า
ประกาศบอกว่าจะให้ประกอบกิจการได้ตอนเช้าตอนเย็นยกเลิก
นี่คือมาตรการที่ไม่แน่นอนหละหลวมสร้างปัญหาให้กับผู้ปฏิบัติมาก
อันนี้คือสิ่งที่ผมนำเรียนท่านประธานจากการบริหารวัคซีนที่ ถือว่าเลวร้ายย่ำแย่ที่สุด
เห็นชีวิตพี่น้องประชาชนเป็นของเล่น ท่านประธานครับ
เมื่อสักครู่ผมบอกว่ามีโรคระบาดคนแล้วเนี่ยขออนุญาตยกตัวอย่างโรคระบาดสัตว์ครับ
ไม่ยกไม่ได้จริงท่านประธานครับ โค วัว ควาย
ผมขออนุญาตใช้คำว่าควายครับ ไม่อยากจะเรียกกระบือกระบือเป็นภาษาเขมร
โคและกระบือเจ็ดล้านสี่แสนตัวในประเทศไทยขณะนี้กำลังโดนหนัก
โรค ลัมปีสกิน ที่เป็นตุ่มผู้พองเต็มผิวหนังท่าน
นำโดยพวกแมลงที่กัดกินเลือดเขา แพร่กระจายครับ
โรคนี้ได้เกิดที่แอฟริกาท่านประธานเกิดมา สี่ ห้า หก ปีแล้ว
และเกิดที่จีนเมื่อสองปีที่แล้ว พี่น้อง ผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
เขารู้ว่ามันกำลังจะมาเมืองไทยนะ แต่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ได้สนใจ
เกิดการระบาดที่อีสานแพร่กระจาย ควานหาวัคซีนไม่มี
เปรียบเทียบกับเวียดนามครับเขามีมาตั้งแต่สองปีแล้วท่านประธาน
เขาเรียกลัมปีแวคครับ วัคซีนฉีด เพื่อป้องกันโรคนี้
หนึ่งขวดหรือหนึ่งไวอ้อเนี่ยฉีดได้ยี่สิบห้าโดสท่านประธานครับ
เมื่อวานแห่แหนรับ หกหมื่น โดส ที่ส่งมาจากแอฟริกา
ท่านประธานครับ วัวควายเป็นเงินฝากก้อนสุดท้ายของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะคนน่านบ้านผม
เขาฝากเงินไว้กับสัตว์เลี้ยงฮะ โดยเฉพาะภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้
วิกฤตเศรษฐกิจเขาไปขาย เขามีเงินมาจุนเจือครอบครัว
แต่คุณไปทำลายเงินก้อนสุดท้ายของเขา จากการหละหลวมจากการปล่อยปละละเลย
ท่านประธานครับ ด้วยความเคารพท่านประธานครับ
พี่น้องเกษตรกรต้องกระเสือกกระสนไปหาซื้อวัคซีนที่มาจากเวียดนามครับ
หวังพึ่งรัฐไม่ได้เขาต้องกระสือกระสนเพื่อดูแลเขาเอง
และที่สำคัญท่านประธานครับที่จังหวัดน่านบ้านผมเนี่ย
มีโครงการส่งเสริมอนุรักษ์ควายไทยครับ
ควายน้ำว้า เป็นควายพันธุ์ดีให้น้ำนมเยอะ ได้รับการส่งเสริมครับ
โครงการอนุรักษ์ควายไทยเนี่ยผมบอกท่านประธานผ่านท่านประธานไปยัง
อธิบดีกรมปศุสัตว์หรือรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องที่ดูแลอยู่นะ
ถ้าท่านไม่รีบจัดการนะครับ หัวท่านจะหลุดจากบ่า
แค่ควายไทยควายน้ำว้าเนี่ยนะ
ท่านประธานครับด้วยความเคารพท่านประธาน
นี่คือตัวอย่างของการบริหารงานที่ล้มเหลวที่ไม่มีประสิทธิภาพไร้ความสามารถ
ที่ ไม่อยากให้ไปใช้เงินก้อนนี้ สามจุดหนึ่ง ล้านล้าน ใช้แล้วชิบหาย
ท่านประธานขออนุญาตใช้คำอย่างเงี้ย ถ้าไม่สุภาพผมขอถอน
เก็บเงินก้อนนี้ให้คนที่เขามีความรู้ความสามารถเข้ามาทำดีกว่าท่านประธาน
ไม่ต้องกลัวครับพรบงบประมาณก็บอกอยู่แล้วรัฐธรรมนูญก็บอกอยู่แล้ว
ในช่วงที่ใช้ไม่ได้ก็ใช้งบประมาณปีเก่าไปพลางก่อน
แล้วปีนี้เนี่ยมันเหมือนงบประมาณปีเก่าแน่นอนครับงบลงทุนน้อยมาก
ส่วนใหญ่เป็นงบประจำใช้ได้หมดครับ ท่านประธานที่เคารพครับ
จากที่ผมอภิปรายมาเนี่ยสิ่งที่เลวร้ายที่สุด
จากความไร้ความสามารถของหัวหน้ารัฐบาล ผมไม่โทษรัฐมนตรีท่านอื่นเลยครับ
เพราะท่านรวบอำนาจมาหมดเลย มันทำให้เกิดความไม่เชื่อมั่น
ไม่เชื่อถือ เสียงสะท้อนจากเพื่อนสมาชิกพรรคร่วมรัฐบาล
บอกชัดครับ ไม่เชื่อมั่นไม่เชื่อถือ เกิดวิกฤตศรัทธาครับ
เป็นปัญหาหนัก พี่น้องประชาชนวิกฤตศรัทธากำลังเกิดขึ้นมา
แค่ พิธีกรท่านหนึ่งนะครับในรายการทีวีช่องดังเนี่ย
เขียนในเฟซบุ๊กบอกว่าท่านเห็นด้วยหรือไม่
พรรคเพื่อไทยกับพรรคเก้าไกล ให้ประยุทธ์ไล่ประยุทธ์ออกไปจากอาการอภิปรายงบประมาณ
ท่านประธานครับไปดูครับคอมเมนต์เห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วย
หนึ่งหมื่นคนไม่เห็นด้วยสักคนนะ นี่ไงวิกฤตศรัทธาที่เกิดขึ้น
พี่น้องประชาชนเขาไม่เอาแล้วครับท่านท่านเขาไม่ไหวจริงเพราะฉะนั้น
โดยสรุปครับท่านท่าน ผมเอง ไม่รับหลักการ
ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี
ท่านประธานครับที่ผมพูดผมพูดด้วยความสิ้นหวังมากครับ
ท้อแท้ครับ ไม่แตกต่างจากพี่น้องประชาชน
ถ้ามีพลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่
เพราะฉะนั้น ขอเรียกร้องฝ่ายนิติบัญญัติเราครับ
ช่วยใช้กลไกของนิติบัญญัติในการที่จะตรวจสอบควบคุมฝ่ายบริหาร
ไม่ไว้วางใจโดยการไม่ลงคะแนนรับหลักการร่างพระราชบัญญัติงบประมาณ
รายจ่ายประจำปีเพื่อปลุกจิตสำนึก ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ได้กลับมาพิจารณาตัวเองว่า ฉันจะลาออกหรือยุบสภาดี